อยากให้ดูข่าวนี้ ข่าวนี้อธิบายคำว่าอุบัติเหตุซ้ำซ้อนได้เป็นอย่างดี ค่ะ
อุบัติเหตุเราอาจจะป้องกันได้ในบางเหตุการณ์บางเหตุการณ์อาจจะป้องกันไม่ได้
คุณผู้ชมดูนะ รถชนกันไปแล้วครับ แล้วก็ไถไถไถมา โดนเอารถมอเตอร์ไซค์ของพี่คนนี้
รถคู่กรณีไปตรงนู้นแล้วนะ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนจนเกิดความสูญเสียขึ้นมาอีก
คนขี่มอเตอร์ไซค์ตกใจพยายามจะขับขยับรถหนีแล้วนะฮะแต่มันก็โดนจนได้ นะครับ
นั่งเบาะคู่หน้ามานะครับ ทั้งสองคนไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับเดินออกมาดูความเสียหายของรถแบบนี้คุณผู้ชมดูภาพตามไปนะ
แล้วก็มาพูดคุยกับคนขี่มอเตอร์ไซค์ว่าเป็นอะไรมากไหมส่วนคลิปนี้ครับเป็นอีกมุมหนึ่ง
จะเห็นว่าชนท้ายกันแล้วแล้วนี่รถแท็ดมามาชนเอารถมอเตอร์ไซค์พี่เขาแต่อันเนี้ยป้ายบอกทางมันบังเอาไว้
คุณผู้ชมครับจุดที่เกิดอุบัติเหตุนี้เป็นถนนสายสารยานาราพิรมที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าสามแยกอริยะเกษตรนะฮะ
อยู่ในอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม คือมอเตอร์ไซค์อะเสียหายเล็กน้อยแล้วคนขี่เขาจะรีบไปธุระเขาเลยไม่เอาเรื่องเอาราวเขาก็ไป
มาดูคลิปอีกมุมนึงเนี่ยฮะแหกมาแล้วดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นอีก
กระสอบ คุณผู้ ชมครับกระสอบที่มันกระเด็นออกมานี้กระสอบ เออ
ทับร่างคนอยู่ฮะสี่เหตุการณ์ในเหตุการณ์เดียวกัน
ครับคุณผู้ชมครับ โอ้ย
คนรู้แล้วคนรู้แล้วว่ามีกระสอบ กระสอบทับคนอยู่นะฮะ
คนที่ถูกกระสอบทับนะฮะ
คือเจ็บอะคนต้องมาช่วยเหลือ
ส่วนภรรยาคนขับรถ ซี อาร์ วี ที่เราเห็นชัดๆนะครับ
ที่ว่ารถเทกระจาดทับไปเนี่ย
เป็นคุณครูท่านเกษียณแล้วเป็นชาวสุพรรณบุรีอายุหกสิบสี่ปีครับ
ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

แยกนี้ไม่มีสัญญาณไฟครับวัดใจอีกแล้ว

เรียกร้องให้ทางการเนี่ยนะฮะ
ขอให้ติดสัญญาณไฟจราจรหน่อยได้ไหม
ที่หนักจะได้เบาที่เยอะจะได้น้อย
ที่จะไม่รอดก็จะได้รอดดูสิครับ
คือรถคันนั้นที่ที่รถกระบะหกล้อนี่ต้องขับ

และไอ้คันหลังมาเนี่ยมันไม่ได้ระวังไง
เบรกไม่ทันก็ต้องหักพอหักแล้วเป็นไง

กระสอบกระเด็นจากรถไปทับคนเขาอีก
อุบัติเหตุข้างหน้าอย่าจอดดูนะครับ

ฟังแล้วใจไม่ค่อยดี โอ้โห